ข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของบ่อนอะไรมีเยอะเลยนะ
ทั้งบ่อนทั้งผับผิดกฎหมายเลยนะครับ
คือเมื่อเช้าเพจสายใหม่ต้องรอดโพสต์ออกมาเรื่องหนึ่ง
ฮะ บ่อนใหญ่ย่านเลียบด่วนรามอินทาปล้นเซียนพนันจับมัดถุงดำคลุมหัว
อุ้มซ้อมรีดเงิน ห้า ล้านบาท
เรามีโพสต์มาหรือยังครับของสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
ที่โพสต์เป็นข้อความออกมานะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะหลังจากที่มีการโพสต์ออกมาแล้ว
ปรากฏว่าเราก็ดูนะท่าทีของสายหมายต้องรอดทำไงต่อ
เพราะว่าคงมีผู้เสียหายเข้าร้องเรียนกับสายใหม่ต้องรอด

ผู้เสียหายห้าคนเดินทางเข้าขอความช่วยเหลือกับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
หลังบอกว่าเข้าไปเล่นพนันในบ่อนใหญ่
ตรงเรียบด่วนประดิษฐ์มนุนธรรมหรือเรียบด่วนรามอินทาเนี่ยนะฮะ
แล้วถูกคนในบ่อน อุ้มรีดเงินรวมกว่า ห้า ล้านบาท
โดยคนในบ่อนเนี่ยนะฮะอ้างบอกว่ากลุ่มผู้เสียหายเนี่ย
โกงการเล่นเสือมังกรทำให้บ่อนต้องเสียเงินเสียทองเยอะนะครับ
คือผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่ สิบเก้า สิงหาคมเนี่ย
ตัวเขาเองแล้วก็กลุ่มเพื่อนเข้าไปเล่นการพนันที่บ่อนดังกล่าว
ช่วงสี่โมงเย็นก่อนหน้านั้นไปเล่นมาสามวันแล้วแล้วทีนี้
พอเล่นไปเล่นมาหกโมงเย็นตัวแทนของบ่อนได้มีการมาเรียกกลุ่มพวกเธอกลุ่มพวกเขา
ขึ้นไปบริเวณชั้นสองของอาคารและหาว่าพวกเขาพวกเธอโกงโกงการเล่นเสือมังกร

แล้วทีนี้ทางกลุ่มผู้เสียหายก็กลัว
ก็แอบเอาโทรศัพท์มือถือที่แอบติดตัวไปโทรแจ้งตำรวจผ่านสายด่วน หนึ่งเก้า
ต่อมาเนี่ยคนของบ่อนรู้ไหมคุณว่ามีคนแจ้งความใช่ไหม
แจ้งตำรวจใช่ไหมก็เลยอุ้มคนกลุ่มนี้ไปขึ้นรถตู้
ตอนแรกอ้างว่าจะไปที่สอนอแต่ปรากฏว่าแหมมีการขับรถตู้
ไปจอดพักไว้ที่ถนนเรียบมอเตอร์เวย์เป็นชั่วโมงเลย
มาทราบภายหลังว่าเป็นช่วงเวลาที่มีทางตำรวจ
เข้าไปตรวจสอบที่บ่อนการพนันดังกล่าว
และเมื่อตำรวจออกจากบ่อนการพนันไปแล้วนะฮะ
กลุ่มที่อุ้มพวกเธอไปก็คุมตัวขึ้นรถตู้
พากลับมาที่บ่อนการพนันอีกครั้งตอนนั้นเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ
นี่ก็เอาถุงดำคุมหัวเอามือปิดจมูกปิดปาก
แล้วก็ซ้อมทำร้ายร่างกายเพื่อรีดเอาเงินคืนห้าล้านบาทครับ
สุดท้ายนะคุณนะทำไงรู้ไหมคุณ

จะต้องยอมบอกรหัสโทรศัพท์
เพื่อให้กลุ่มที่รุมทำร้ายกดโอนเงินออกจากบัญชีไป

ทีนี้รอดออกมาได้จากบ่อนนี้ก็เลยมาขอความช่วยเหลือคุณ
มาขอความช่วยเหลือจากคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

มีการเปิดเผยเรื่องของการอุ้มรีดเงินอีก

ตอนนี้นะคุณเอกพบบอกว่าจากการได้พูดคุยกับผู้เสียหาย
ก็ทราบว่าบ่อนการพนันดังกล่าวเป็นบ่อนใหญ่
เพราะว่ารู้มาเลยว่ามีหลากหลายการเล่นการพนัน
เสือมังกรบาคาร่ากำถั่วหลากหลายวงอยู่ในพื้นที่อาคารเดียวกัน
มีคนเล่นจำนวนมากตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย
ซึ่งการที่ตำรวจทราบว่าเป็นสารที่เล่นการพนันแต่กลับ
ไม่เข้าไปดำเนินการใดถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ
ทีนี้ต้องเอาข้อมูลทั้งหมด ไปอะไรต่อดีคุณ
ก็ต้องไปแจ้งตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้ทราบ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าขนาดนี้เป็นป้นทรัพย์เลยใช่ไหม
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมันมากกว่าสิบคน
คือถ้าเกิดสามคนขึ้นไปมันปล้นทรัพย์แล้วนี่มันเยอะไงคะคุณผู้ชม
โอ้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่จริงนะที่พี่เอกภพเขาออกมาแฉมาแชร์เรื่องนี้
สังคมนะเรื่องของการเปิดบ่อนผิดกฎหมายอะไรต่างนานาเหล่านี้นะครับ